เรื่องของการพบศพชายปริศนาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เป็นศพของชายที่มีรอยสักบริเวณหน้าอกแล้วก็แขน
แล้วก็พบว่าถูกทำร้ายแล้วก็นำมาทิ้งไว้ที่นี่นะครับ
ชายนิรนามรายนี้นะครับถูกพบอยู่ในไร่อ้อย
พื้นที่หมู่ สิบหก ตำบลพังตรุ อำเภอพนมทวน เมื่อวานนี้ก่อนที่ตำรวจภูธรพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีจะเข้าตรวจสอบ เป็นชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี สภาพเนี่ยนะครับสวมเสื้อสีฟ้ากางเกงขาสั้นลายดอก แต่ในตัวไม่พบหลักฐานใด
อกจากนี้ยังมีรอยสักบริเวณหน้าอกและแขน
และพบว่าบริเวณกระโหลกศีรษะมีร่องรอยถูกตีด้วยของแข็ง
ส่วนบริเวณลำคอและข้อมือทั้งสองข้างมีร่องรอยถูกรัดด้วยเชือก
ขณะที่ในที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะครับ
ด้านของนายนิรันดิพันธ์ศรีช่างไฟฟ้าคนที่พบศพผู้ตาย
เล่าให้ฟังนะครับว่าได้มารับจ้างเดินสายไฟ
ในงานแสดงแสงสีเสียงยุทธหัสถีสมเด็จพระนเรศวร
ซึ่งหลังเสร็จงานได้ขับรถกระบะพร้อมลูกน้อง
มาตามถนนเรียบริมคลองชลประธานสายพนมทวนกำแพงแสนบ้านบ่อระแหง
เพื่อจะวางกับดักนกในพงหญ้าข้างไร่อ้อย
ซึ่งตรงนั้นก็ถือว่าเป็นจุดที่เปลี่ยวไม่มีบ้านผู้คนครับ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุสังเกตเห็นอะไรนะฮะ
เป็นร่างของผู้ชายนอนหงายตอนนั้นยังไม่ตายนะคุณ
หายใจรวยรินได้รับบาดเจ็บสาหัสจึงรีบแจ้งตำรวจครับ
และเมื่อตำรวจเดินทางมาถึงพบว่าชายคนนี้คงทนพิษบาดแผลไม่ไหว

เบื้องต้นตำรวจได้นำศพส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
เพื่อตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
โดยตำรวจคาดว่าผู้ตายอาจจะถูกทำร้ายมาจากที่อื่น
ก่อนจะนำมาทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ
ซึ่งขณะนี้ยังไม่ทราบว่าผู้ตายนั้นเป็นใคร
โดยตำรวจจะเร่งสืบสวนหาเบาะแสของผู้ตาย
แล้วก็เร่งติดตามตัวหาคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับ